ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้มีของรางวัลมามอบให้เหมือนเดิมนะฮะ
สำหรับท่านที่ชมทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ต่อเนื่องที่ไทยรัฐนิวโชว์ที่เพจ เฟซบุ๊ค ของเราด้วย
ดูเราทางนี้นะครับแต่เดี๋ยวไปแจกของกันทางนั้น

ก็ติดตามทุกช่องทางนั่นแหละค่ะเพราะว่าก็มีข่าวสารติดตามให้อัปเดตแล้วก็พูดคุยกัน
กดไลค์กดแชร์กันไว้ก่อนนะครับไทยรัฐนิว โชว์นะครับเพจ เฟซบุ๊ก ของเรานะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะเชื่อว่าท่านอาจจะติดตามความคืบหน้ากันอยู่ก็ห่างหายไปพอสมควร
นี่คุณผู้ชมส่งมาในเฟซบุ๊กไลฟ์บอกรอดูข่าวนี้อยู่
เมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เข้ามาที่กรุงเทพความจริงก็ปฐุมธานีอะนะ
สูจน์หลักฐานกลางอยู่ที่ปฐุมธานีนะฮะมีเครื่องจับเท็จอยู่ที่นั่นมาเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ
มีนาแต นะน้ำฝนน้องคนสุดท้องน้องสดิ้งก็มา ใช่ค่ะ อืม
หลังจากเมื่อวานนี้ทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จกันไปหมดแล้ว

เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ถามทางฝั่งของคนที่เข้าไปก่อนแล้วเนี่ย
ตำรวจเขาต้องการจะถามเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นี่แหละ

แต่เนี่ยโอ้โหเดินทางมากี่วันอะ
ถ้านับตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้วที่ชมพู่หายตัวไป

พฤษภาคมไปเจอศพที่ภูเหล็กไฟ
ผ่านมาถึงวันนี้วันนี้แปดมกราคมหกสี่

นะสองร้อยแปด สองร้อยเก้าวันได้มั้งหรือประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โหนี่ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยวันนี้ต้องถึงขั้นเข้าเครื่องจับเท็จกันแล้วหรือ

นี่ฮะวันนี้นี่คือภาพที่ลุงพลกับป้าแตนนะครับ
มาที่ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งสำนักพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปทุมธานีนะครับ
มาถึงตอนเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับท่านผู้ชมครับ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
มากับป้าแตน นางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะครับ
เป็นป้าแท้ของน้องชมพู่
คดีของน้องชมพู่เนี่ยก็อย่างที่ท่านตามกันมาตลอดนะฮะ
เดี๋ยวค่อยหาจังหวะไล่เรียงกันแต่ว่าดูตรงลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จตรงนี้ก่อนนะครับ
เราจะไล่ให้ด้วยนะฮะเครื่องจับเท็จเจ้าหน้าที่เขา
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีได้หรือไม่อย่างไร
ถ้าได้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วถ้าถามจะถามอะไรกันบ้าง
วิธีการที่เขาดูเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จ
เขาจะตรวจพิสูจน์หรือตรวจวัดจากอะไร
ทันทีที่มาถึงครับเจ้าหน้าที่ก็นำรถนะ
ขับเข้ามารับลุงพลกับป้าแตนแล้วเข้าไปในตัวอาคารอีกทีนึงนะฮะ
ด้านในก็ถือว่าเป็นเขตห่วงห้ามพิเศษนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ติดตามสังเกตการณ์อยู่ด้านนอกแบบนี้
นี่มากันจากกกอกมุกดาหารนะครับมาจากบ้าน เมื่อวาน
ชุดของแม่กับพ่อน้องชมพู่ก็ขับรถมากัน
พอเสร็จปุ๊บก็ขับรถกลับไปปั๊บเลยนะฮะ
ส่วนวันนี้ลุงพลป้าแตนก็มากันสองคนนะครับ
มีรายงานว่ากระบวนการสอบสวนและเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้เนี่ย
ของลุงพลกับป้าแตนเริ่มขึ้นในเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยมาถึงเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
แต่ว่ากระบวนการเนี่ยเริ่มต้นขึ้น สิบนาฬิกาสามสิบนาที
โดยเจ้าหน้าที่แยกห้องสอบปากคำทั้งสองคนนะครับ
ทั้งลุงพลกับป้าแตน กระบวนการสอบสวนนะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีนักจิตวิทยามาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
เพื่อสังเกตอากับกิริยาท่าทางต่างของผู้ที่ต้องเข้าสู่กระบวนการจับเท็จ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีนักจิตวิทยาสองนายมีตำรวจอีกหนึ่งนายนะครับ
มาร่วมกันทำงานนะครับ ก็จะมีการสังเกตอากับกิริยาท่าทางต่าง
ในการตอบคำถามแต่ละคำถามที่มีการสอบปากคำ
รวมทั้งใช้เครื่องมือในการตรวจวัดชีพจรด้วยนะครับ
หรือว่าที่เรียกว่าเครื่องจับเท็จนี่แหละ
โดยขั้นตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางกฎหมาย
ที่สามารถนำไปประกอบสำนวนทางคดี
การเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่ใช่จุดชี้ขาดที่จะยืนยันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องความเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
แต่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีได้ ค่ะ
หรือจะเปรียบเทียบกับคดีอื่นเนี่ย
ถ้าเกิดว่านำผู้ที่เป็นพยานหรือผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ต้องหาก็แล้วแต่มาเข้าเครื่องจับเท็จ
ถามว่าเป็นจุดชี้ขาดของคดีเลยได้ไหม

ไม่ใช่นะฮะไม่สามารถยืนยันถูกผิดทางคดีได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เจ้าหน้าที่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนทางคดีได้

การของเครื่องจับเท็จนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ครอบครัวน้องชมพู่เจ็ดคนมาเข้าเครื่องจับเท็จไปก่อนแล้วนะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีน้องสดิ้งพี่ ค่ะ
ของน้องชมพู่นะฮะที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้ายนะครับก่อนที่น้องจะหายตัวไปแต่ว่าน้องสดิ้งเนี่ยจะใช้ลักษณะของการที่ เข้าไป แค่หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือจะเป็นการสอบสวนนะฮะสอบปากคำโดย โดยไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จนะครับขณะที่พ่อน้องชมพู่นายอนามัยวงศรีชาเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จสามชั่วโมง
มกราคมนะฮะวันที่ห้ามกราคมนะครับ นางสาวิตรีวงศรีชาคุณ
แม่น้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี
ผู้ที่เข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ยังมี นาง
สาวจุไรพรหรือว่าน้าตายนะฮะเป็นน้าสาวของ น้องชมพู่นะ
ครับเข้าไปสามชั่วโมงนะฮะ ขณะเดียวกันน้าเสริมนะครับน้าเสริม
เป็นสามีน้าตายเป็นน้าเขยน้องชมพู่นะครับเข้าเครื่องจับ
เพชรสามชั่วโมงด้วยกันนะครับ น้าตายกับน้าเสริมเนี่ยมาเข้า
เครื่องจับเท็จเมื่อหกมกราคม และวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวานนี้
มีณแตนะครับนายนารินหลาโพนะครับเป็นน้าชายน้องชมพู่
เข้าไปสามชั่วโมงเหมือนกันนะฮะแล้วก็น้ำฝนหรือว่านางสาวสาย
ฝนนี่เป็นน้องสุดท้องของครอบครัวนะฮะ เข้าเครื่องจับเท็จ ค่ะ
ไปสามชั่วโมงแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้
ก็เป็น ลุงพลกับป้าแตนนะลุงพลก็เป็นพี่คนโตนะฮะ ป้าแตน
เป็นพี่สาวคนโตของบ้านนะครับก็ลุงพลก็เป็นลุงเขยนะ
ครับทุกผู้ชมครับโดยพนักงานสอบสวนสภกกตูมจังหวัดมุก
ดาหารเนี่ยได้ประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อนำ
ผู้เกี่ยวข้อง มาให้ผู้เชี่ยวชาญสักถามแล้วก็นำเข้าเครื่อง
จับเท็จก็ทยอยกันมาตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ด มกราคมแต่ย้ำอีกครั้งนะครับ
คดีของน้องชมพู่เนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุเกิดคดีที่เจอศพน้อง
เจอศพเด็กจนมาถึงวันที่พบตรแถลงความคืบหน้าคดีเมื่อ
ตุลาคมวันที่ท่านเพิ่งเข้ารับตำแหน่งวันเดียวจนมาถึงวันนี้
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ ยังไม่มีผู้ต้อง อืม
หายังไม่มีผู้ต้องสงสัยนะครับมีแต่ที่ลักษณะเป็นผู้ที่
เกี่ยวข้องกับคดี นะหรือว่าสงสัยกันเองประมาณอย่างนั้นนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนี่ถือเป็นครั้งแรกใน
คดีนี้ที่มีการใช้เครื่องจับเท็จนะครับหลังจากก่อนหน้า
นี้มีการพูดถึงกระบวนการนี้มาอยู่สักพักใหญ่ ว่า ค่ะ
จะเข้าว่าจะเข้าสุดท้ายมีการเข้าเครื่องจับเท็จจริงนะ
ครับ ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าป้าแตนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ
สอบสวนแล้วเข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับออกจากห้องสอบสวนมาเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกานะครับ รวมระยะ
เวลาสี่ชั่วโมงเต็มนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้กลับเลยเนี่ย
ทันทีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้บอกเหตุผลว่าต้องรอกระบวน
การใดเพิ่มเติมอีกส่วนลุงพลนะครับเข้าสู่กระบวนการ
สอบสวนต่อจากป้าแตนในเวลา สิบห้านาฬิกาและถือว่าเป็น
คนสุดท้ายของครอบครัวน้องชมพู่ที่เข้าสู่กระบวนการเข้า
เครื่องจับเท็จนะฮะซึ่งจนถึงขณะนี้นะครับ ลุงพลยังไม่
ออกมาจากห้องสอบสวนนะฮะ ป้าแตนเนี่ยเสร็จ ยังเลยเหรอคะ
แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกมาเหมือนกัน อ่าแต่กระบวนการเนี่ย อ๋อ ค่ะ
เสร็จจากป้าแตนลุงพลไปต่อเข้าต่อซึ่งตอนนี้ลุงพลยัง
ไม่ได้ออกมานะฮะตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะสองทุ่ม ยี่สิบเจ็ดนาทีตอนห้าชั่วโมงอะค่ะ
ยังไม่ได้ออกมาเลย นี่ฮะ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ พลโนตรี สรรสุวัฒน์สุขวัฒน์
นะครับรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับ ท่าน
ก็เปิดเผยนะฮะเรื่องการนำลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับ
เพชรเนี่ยนะครับบอกว่านี่เป็นหนึ่งในกระบวนการสอบสวน
ครับความจริงก็เป็นคนอื่นในครอบครัวด้วยนะไม่ใช่แค่
ลุงพลป้าแตนน่ะนะ รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
บอกว่า เป็นหนึ่งในกระบวนการสอบสวนและเป็นส่วนหนึ่งของ
หลักฐานที่ใช้ประกอบสำนวนคดีนี้แต่ไม่ใช่การชี้ขาด
ใครคือคนร้ายใครคือฆาตกรที่ทำร้ายน้องชมพู่
ส่วนเหตุผลที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเชิญคนในครอบครัวของน้องชมพู่
รวมถึงลุงพลกับป้าแตนมาเข้าเครื่องจับเท็จ
เนื่องจากเป็นบุคคลใกล้ชิดที่สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้
โดยที่เด็กไม่ร้องหรือต่อต้าน
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้คือคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยในคดี
เนื่องจากตอนที่น้องหายตัวไปก็อย่างที่ทราบ
คืออยู่ดีก็คือหายไปเลย หายไป
เพราะปกติก็บอกแล้วว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยคุ้นกับคนแปลกหน้า
ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยน้องจะไม่ยอมไปด้วยหรือไม่ก็ร้องไห้
แต่วันนั้นพี่สดิ้งก็เล่นอยู่กับน้องที่แคร่หน้าบ้าน
แต่ว่าอยู่ดีหันมาอีกทีเอาน้องหายไปเลย
ไม่มีซุ่มเสียงอะไรทั้งสิ้น
ส่วนการที่นำลุงพลกับป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ

ก่อนจะอ่านคำถามในการเข้าเครื่องจับเท็จให้ฟัง

เพื่อให้ผ่อนคลายในการตอบคำถามด้วย

ซึ่งทาง พลโนตรีสันสุขวัฒน์
รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ท่านให้ข้อมูลเอาไว้นะฮะ ผมบอกว่ามันต้องขึ้นแต่ดุลพินิจนะครับว่าศาลให้ขึ้นศาลแล้วศาลฟังแล้วเชื่อถือหรือไม่นะครับที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้ความว่าใครจะเป็นคนร้ายหรืออะไรนะครับเอาพิสูจน์

ทำไมถึงเลือกกลุ่มนี้นะครับ
ที่เลือกครอบครัวนี้ก็เป็นเพราะว่า
เป็นคนที่เข้าถึงน้องชมพู่ได้
โดยที่น้องชมพู่ไม่ขัดขืนนะครับ
ไม่ได้ว่าผมจะสงสัยใครเป็นพิเศษอะไรนะครับ

ไม่ได้มาจะเอาเขาเป็นคนร้ายนะครับ
ทำเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาเป็นหลักนะครับ
ยังไงภายในสามสิบวันเนี่ยก็ต้องออกรายงาน
ทางด้านของทนายรัชพลศิริสาครนะคะ

มาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนด้วยค่ะ

ก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ต้องมาที่กรุงเทพ
เรื่องของคดีก็จะเห็นทนายรัชพลอยู่กับลุงพลกับป้าแตนด้วยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ที่ทั้งลุงพลป้าแตนเข้ากรุงเทพมาเนี่ย

นายรัชพลบอกว่าลุงพลกับป้าแตนก็ไม่ได้มีอาการวิตกกังวลอะไรนะ
ก็ยังสบายใจยังร่าเริงอยู่
ลุงพลก็ไม่ได้มาขอคำแนะนำในการเข้าเครื่องจับเท็จด้วย
เพราะลุงพลผ่านการสอบปากคำมาหลายครั้งแล้ว
ทีมข่าวเลยบอกว่าเอาอย่างนี้หมายความว่า
เครื่องจับเท็จก็จับผิดลุงพลไม่ได้เหรอ

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีเคยเห็นอยู่เหมือนกัน
ก็อันนี้ก็ต้องดูที่ทางเจ้าหน้าที่แหละว่า
เขาจะใช้วิธีการตรวจสอบยังไงนะคะ
ทีนี้ก็เลยจะถามหน่อยว่า

หมอปลากับคุณอุ๊บวิริยะกับลุงพลวงแตก

สรุปก็คือเขาไม่สนิทกันแล้วเหรอ
ถอนตัวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับลุงพลไปแล้วเนี่ย

ทนายรัชพลก็บอกว่า
ก็จะ ยังให้การ สนับสนุนลุงพลอยู่ นะเขาบอก พอได้ยินป่ะพอ พอ
แต่ถ้ามีพยานหลักฐานว่าลุงพลเป็นคนผิดเนี่ย

รู้แล้วหรือยังว่าใครคือคนร้าย
ถึงได้ถอนตัวออกไปแบบนั้น

เพราะฉะนั้นลุงพลกับป้าแตนเนี่ย

คือลุงพลเนี่ยผ่านการสอบปากคำมาเยอะแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีประสบการณ์

ผมว่ามีนะเครื่องจับเท็จเนี่ย
เข้าไปเนี่ยคนตื่นเต้นกันทุกคนแหละนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าเวลามาใช้ในการขึ้นศาลจริงเนี่ย

ก็นี่ไงก็เห็นลุงพลไม่มีใครแล้วเนี่ยนะฮะหายหายไปไหน

หรือเขาเปลี่ยนใจว่าเชื่อว่าลุงพลกระทำเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงหายไปนะฮะ
แต่ยังตัวผมเนี่ยผมยังไม่เห็นหลักฐานอะไรทั้งนั้นนะครับ
ผมยังไม่ปักใจเชื่อว่าใครเป็นคนทำนะฮะ
ผมก็ยินดีที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลืออยู่
นางสาวดวงฤทัยเรืองพงศ์แล้วก็เพื่อนนะคะ
ก็มีการมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนด้วยนะคะ

เอาดอกกุหลาบสีขาวกับสีแดงห้าสิบดอกมาด้วย

อันนี้ข้อมูลนี้มันมันเป็นมีเรื่องดวงเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย

คุณติเขาไปทำข่าววันนี้มา เล่าให้ฟังเฉยใช่ไหม

คือก็ตั้งใจเอามามอบให้ลุงพลกับป้าแตนนี่แหละค่ะ
ด้วยความเชื่อมั่นว่าทั้งสองคนบริสุทธิ์
หลังจากที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่มานาน
และการที่ดอกไม้ที่เอามาให้ลุงพลกับป้าแตน

หักหนึ่งก็เหลือสี่เก้าดอกค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ ก็ได้กลับบ้าน ก็ให้ลุงกับป้าสู้ๆค่ะสู้ๆต่อไปค่ะ ค่ะเพราะเราเชื่อมั่นในตัวลุงกับป้ามาเสมอเลย อ่าก็เอาเป็นว่าจนถึงขณะนี้เนี่ย
ทั้งลุงพลกับป้าแตนยังไม่ลงมาเลยนะฮะ ค่ะ
ก็เข้าไปตั้งแต่เช้านะครับ
เข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยการเข้าเครื่องจับเท็จของเจ้าหน้าที่นะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา

นีเดี๋ยวลงมาแล้วได้ความว่ายังไงให้สัมภาษณ์หรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวตามให้ ทีนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะแล้วเข้าเครื่องจับเท็จแบบนี้เนี่ยเขาจะถามอะไรกันล่ะ อ่า แล้ว ไอ้การทำงาน นั่นน่ะสิ เขาจะ คุยกันยังไงในนั้น
ของเครื่องจับเท็จหน้าตามันเป็นยังไง เอาคำถามก่อนแล้วกันนะ กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเราเล่าไปแล้วอย่างที่ตำรวจท่านบอกอะ เออ อะดีค่ะ
คือไม่สามารถเป็นเครื่องชี้ชัดยืนยันทางคดีได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต
แต่ก็สามารถประกอบสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ได้
ท่านผู้ชมครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ
เราได้รับรายงานข่าวจากแหล่งข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
เปิดเผยว่าการเข้าเครื่องจับเท็จทุกคนเลยนะฮะทุกคนเลยนะครับ
จะมีชุดคำถามในเชิงจิตวิทยาที่คล้ายกัน
เพื่อดูพฤติกรรมลักษณะท่าทางตามหลักจิตวิทยา
การเข้าเครื่องจับเท็จนะครับเจ้าหน้าที่จะใช้เวลาทั้งหมดคนละสามชั่วโมง
โดยขั้นตอนแรกนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงสองคนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
แล้วก็มีตัวคนที่เข้าเครื่องจับเท็จหนึ่งคนเข้ามาแบบนี้นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่อีกสองคนที่อยู่ในห้องเนี่ย
ก็จะแบ่งกระบวนการการเข้าสู่การจับเท็จเป็นสองส่วนนะฮะ
ส่วนแรกจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
คือจะให้แต่ละคนเนี่ยเล่าช่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ของตัวเองทั้งหมดเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างตื่นกี่โมงไปไหนทำอะไรบ้าง
ตั้งแต่ชมพู่หายไปก่อนจะพบศพชมพู่จนถึงก่อนจะพบศพชมพู่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่นะฮะจะไม่ถามไม่พูดขัดอะไรเลยนะครับ อ่า
จะไม่ถามเจาะในประเด็นที่สงสัยอะไรเลยนะครับ
คือคุณสามารถจะเล่าอะไรก็ได้คือแบบตามสบายไปเลย
เล่ายาวเลยพูด เล่าไปเลย
มาถึงอะเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยจนถึงก่อนพบศพชมพู่เนี่ย
คุณทำอะไรบ้าง เล่าไปเลยไม่ขัดไม่อะไรเลยนะครับ เล่ามาให้หมด
โดยเจ้าหน้าที่สองคนนี้จะคอยจดรายละเอียดการสอบปากคำทั้งหมด
บรรยากาศการสอบปากคำในส่วนแรกเนี่ยเหมือนกับเป็นการสร้างความคุ้นเคยก่อน
อ่านะฮะอันนี้คือถามก่อนนะฮะก็จะมีคำถามอย่างเช่น
ในชีวิตคุณเคยทำผิดศิลธรรมไหมทำผิดอะไรบ้างไหม
เคยทำอะไรก็เล่ามาได้นะอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้ก็มีนะอันนี้ก็มี
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นกระบวนการที่เข้าเครื่อง จับเท็จอะไรบางส่วนแล้วอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะมันจะมีสองแบบคือแบบให้เล่ากับแบบที่ให้ตอบแค่ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่
แค่นี้สั้นเลยฟังคำถามปุ๊บแล้วก็ตอบเลยว่าใช่ไม่ใช่อะไรแบบนี้
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็มีนะฮะมีสองส่วนนะครับ นอกจากนี้นะครับ
ก่อนจะสอบปากคำเนี่ยเจ้าหน้าที่ จะจดรายละเอียดการแต่งตัวของแต่ละคนด้วย
ว่าวันนี้ แต่งตัวมาสอบปากคำยังไงอย่างเช่นมัดผมหรือไม่ใส่เสื้อสีอะไร
มีรอยแผลเป็นจุดไหนของร่างกายบ้างเป็นการจดแบบละเอียดยิบนะฮะค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาไปวิเคราะห์ เชิงจิตวิทยาอะไรยังไงหรือเปล่านะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามาจากบ้านเขาก็รู้แล้วล่ะ ว่าเขาต้องมาเข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จใช่ไหม
มาสอบปากคำที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ที่ศูนย์ใหญ่เลยอะศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจปทุมธานีอะ ก็ ค่ะ
ก็จะจดว่าเออแต่งตัวแบบไหน ผมเผ่าทำแบบไหนอะไรยังไงก็อาจจะเป็นเชิงจิตวิทยาของเขาก็ได้นะครับ
เพื่อให้ตอบว่าอันนี้เคยทำไม่เคยทำอะไรแบบนี้ จากขั้นตอนแรกเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่สองแล้ว
ขั้นตอนที่สองเนี่ยคือพาแต่ละคนเข้าเครื่องจับเท็จนะครับซึ่งมีลักษณะใช้เครื่องจับชีพจร
จังหวะการเต้นของหัวใจ เจ้าหน้าที่จะดูอากับกิริยาต่างๆนะครับโดยคำถามที่ใช้เนี่ยที่ใช้ถามเนี่ยนะฮะ
จะเป็นลักษณะคำถามที่เป็นคำถามปลายปลายปิด ให้ตอบเพียงใช่หรือไม่เท่านั้น ใช่ค่ะ
อันนี้ส่วนที่สองนะฮะอันนี้ส่วนที่สองนะครับ อย่างเช่นคำถามก็คือในชีวิตนี้คุณเคยทำผิดศิลธรรมอะไรไหม
นี่นะฮะ ที่คำถามที่ แหล่งข่าวของเรานะครับ ได้ให้กับไทยรัฐทีวีมานะครับ
เพราะฉะนั้นส่วนแรกเนี่ยคือให้เล่าอย่างเดียว เล่าแบบไม่ขัดเลยคุณเล่าเต็มที่
แต่ยังไม่ได้เข้าเครื่อง ยังไม่ได้เข้าเครื่องยังไม่ได้ตรวจจับชีพจรต่าง
ยังไม่มีอะไรเลยนะ อ่าแบบ เล่าแบบ สบายๆ อ่าส่วนที่สองนี่คือจะมีเครื่องเข้ามาแล้ว อ่า เหมือน คุยกันเล่าสบาย
เครื่องวัดการเต้นของหัวใจเครื่องจับชีพจรแล้วเจ้าหน้าที่จะดูอากับกิริยาต่างด้วย
เท่าที่เราได้มาเนี่ยมีอยู่สามคำถามหลักหลัก อันนี้คือคำถามที่เขาใช้ถามจริงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยคนนึงเนี่ยถามประมาณเจ็ดถึงสิบคำถาม
แต่ที่เราได้มายืนยันมาว่าแบบเนี่ยเขาถูกถามกันแน่เนี่ยมีอยู่สามคำถามเนี่ยนะฮะ
ในชีวิตนี้คุณเคยทำผิดศิลธรรมอะไรหรือไม่ คุณก็ ต่อไป
ตอบได้แค่ใช่หรือว่าไม่ใช่เท่านั้นไม่ต้องอธิบายว่าเออก็เคยทำอันนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง ครับ
ท่านผู้ชมดูข้อสองกับข้อสามตรงนี้นะที่หน้าจอเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมันก็คำถามเหมือนกันหรือเปล่า
มันใกล้ใกล้กันแค่อะคำถามที่สองใช้คำว่าน้องคำถามที่สามมีชื่อน้องชมพู่
มันมีมากกว่านั้นอีกดูนะข้อสองนะคุณคือคนที่ทำให้น้องตายใช่หรือไม่
คุณก็ตอบไปใช่หรือไม่ค่ะสามคุณคือคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตใช่หรือไม่
มีคำว่าตายกับเสียชีวิตที่ต่างกันอีก เนี่ยมันเป็นเชิงจิตวิทยา
ซึ่งทางแหล่งข่าวของเราบอกว่าทั้งคำว่าน้องคำว่าน้องชมพู่
คำว่าตายคำว่าเสียชีวิตมันล้วนแต่ส่งผลต่อผู้ตอบทั้งนั้น
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะส่งผลแบบไหนอะไรยังไงแล้วเขาใช้การวิเคราะห์แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่คนนึงเนี่ยจะถามแต่ละคนเนี่ยเจ็ดถึงสิบคำถาม
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะดูลักษณะการเต้นของหัวใจการตอบคำถามนั้น
แล้วฟังน้ำเสียงด้วยนะ แล้วก็ดูด้วยว่าหัวใจในช่วงเวลานั้นมีการขึ้นลงแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ
แล้วใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาประกอบ หลักจิตวิทยาก็คงจะอยู่ในส่วนแรกอะใช่ไหม
แต่งตัวแบบไหน ผมเผ่าแบบไหนแต่งกายยังไงสีหน้าแววตาการพูดการคุยอะไรแบบอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะทั้งหมดเลยจริงอย่างละเอียด นี่คือกระบวนการเวลาที่เข้าไปในห้องที่เข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
ทีนี้เครื่องจับเท็จเนี่ยจริงๆมันคืออะไรมันทำงานแบบไหนทำไมมันถึงจับเท็จได้
ส่วนใหญ่เราน่าจะเห็นผ่านทางภาพยนตร์เนาะคงไม่มีใครมีโอกาสได้ไปเข้าเครื่องจับเท็จหรือว่ามีเครื่องจับเท็จอยู่ที่บ้าน
เห็นแต่ในหนังอะ เออ นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะคะ
เป็นเครื่องมือตรวจจับปฏิกิริยาทางร่างกายของแต่ละคนเพื่อทดสอบว่าสิ่งที่แสดงออกมานั้นน่ะ
นี่ค่ะ อุปกรณ์เยอะนะไอ้เครื่องจับเท็จที่ว่า
เพราะว่าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิบอกว่า
เขาตรวจวัดทั้งเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจต่างนานาใช่ไหมคะ
มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ในการที่จะต้องตรวจจับ
ในการที่จะสวมใส่ให้กับผู้ที่ถูกสอบหรือว่าผู้ที่เข้าเครื่องจับเท็จด้วย
อย่างที่บอกว่าลักษณะการแสดงผลของมัน
มันจะเป็นเส้นกราฟ แสดงออกมาเป็นเส้นกราฟ ครับ
ถ้าคำตอบที่ตอบออกมาไม่ได้โกหกเส้นกราฟมันก็จะนิ่ง
มันจะไม่มีการแบบโดดพุ่งขึ้นพุ่งลงอะไรแบบนั้น
แต่ถ้ากำลังโกหกพูดเท็จหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
กราฟเนี่ยมันจะมีลักษณะขึ้นขึ้นลงลงลักษณะเหมือนเป็นภูเขาแบบนั้น
เดี๋ยวก่อนที่คุณอรัชพรจะเล่าต่อนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นกรอบที่เราเจาะอยู่เนี่ย

นั่นคือจุดที่เขาไปเข้าเครื่องจับเท็จกันอยู่นะครับ
ที่เรากำลังรอกันอยู่ว่าลุงพลกับป้าแตนจะลงมาหรือยังเนี่ย
เพราะตอนนี้ยังไม่ออกมาใช่ไหมห้าชั่วโมงกว่าแล้ว
ฮะก็เหมือนกับกำลังรออยู่นะฮะ
เดี๋ยวถ้าออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราจะรายงานเข้ามาทันทีนะ
ใช่ค่ะเราเกาะติดไว้ให้คุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
ทีนี้มาดูไอ้เครื่องจับเท็จนี้กันต่ออะอันนี้คือเราทำภาพให้ดู มันจะเป็นลักษณะกราฟลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ทีนี้การเข้าเครื่องจับเท็จเขาวัด
หมดเนี่ยสามอย่างคือคลื่นสมองคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็อัตราการเต้นชีพจรออกซิเจนแล้วก็ภาษากายค่ะลักษณะ

ถ้าคนพูดโกหกเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวหรอก
แต่มันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายที่เกิดขึ้น

เช่นหัวใจเต้นแรงขึ้น
ความดันในร่างกายอาจจะสูงขึ้นเพราะความเครียด
ส่วนอาการภายนอกที่สามารถสังเกตเห็นได้นะคะ
ถ้าเป็นคนที่เขาเชี่ยวชาญแล้วเขาผ่านเรื่องพวกนี้มา
เขาจะเห็นเลยเหมือนเวลาตำรวจที่สนามบินอะแล้วเขาเห็นว่าใครมีพิรุธอะ
การกระพริบตากระพริบตา การถอนหายใจ การหยุดคิดนาน
การขยับมือขยับเท้า
เดี๋ยวลองฟังคุณหมอเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ในการตรวจสอบผู้ต้องหา
ก็จะประกอบด้วยการวัดขึ้นสมองวัดขึ้นไฟฟ้าหัวใจ
จับชีพจรนะครับจับออกซิเจนดูการหายใจ
แล้วก็ดูเรื่องของประเมินลักษณะภาษากายต่าง
มีตำรวจแล้วก็นักจิตวิทยาไปช่วยกันด้วยนะครับ
ซึ่งในขณะที่หัวใจเต้นปกติ

ก็จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที
ถ้าคนที่ตื่นเต้นหรือโกหกหรือออกกำลังกายอยู่เนี่ย
อาจจะเต้นแรงถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ
ความดันจะขึ้นในขณะโกหกนะครับหายใจจะเร็วขึ้นนะครับ
การทำงานของคลื่นสมองเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนคลื่นจากสภาวะที่ปกติอยู่เนี่ย
กลายเป็นสภาวะกำลังตื่นตัวนะครับ
กราฟของคลื่นสมองก็จะเห็นได้อย่างชัดนะครับ
ทีนี้ก็เอาจะเอาพวกนี้เนี่ยนะครับไปประกอบสำนวนในการพิจารณาคดีนะครับ
ก็ลักษณะคนโกหกที่เห็นได้อย่างชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่ค่อยสบายใจในการพูดนะครับ
เวลานั่งเนี่ยก็จะไม่ค่อยสบตาจะนั่งเนี่ยมือก็จะนิ่งไม่ค่อยผายไม่ค่อยพูดออกไปนะครับ
เก็บตัวค่อนข้างเก็บตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีการถูแก้มถูคางจับคอนะครับ
โดยเฉพาะตรงบริเวณคอเนี่ยถ้าเวลาพูดโกหกเนี่ยมันจะร้อนนะครับ
หลอดเลือดจะมาเลี้ยงเยอะก็จะต้องจับหรือถูหรือจับตรงนี้บ่อยนะครับ
มีการหลับตาบ่อยนะครับ อารมณ์ไม่ค่อยสอดคล้องร่วมกันนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือไม่ค่อยสบตาไม่ค่อยเคลื่อนไหวครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เอาไปประกอบกับการตัดสินสำนวนคดีนะครับ
เครื่องจับเท็จเนี่ยจริงเขาบอกที่อเมริกาเป็นประเทศแรกที่เอามาใช้
ใช้มาร้อยกว่าปีแล้วนะคะในเรื่องของความมั่นคงคัดกรองบุคคลต่าง
ในการสืบสวนส่วนไทยเราเนี่ยเพิ่งใช้ในงานสืบสวนสอบสวน
ในตำรวจมาประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้โดยกองบัญชาการพิสูจน์หลักฐาน
จะเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้เป็นภาพเครื่องจับเท็จของจริงนะคะ
ที่เราไปได้มาจากเรือนจำที่เขาเอาไว้ใช้กับนักโทษ
ทีนี้ถามว่าเครื่องจับเท็จเนี่ยถูกหลอกได้ไหม เออ
คุณหมอบอกได้นะ คือถ้าเกิดสมมุติผู้ถูกผู้ถูกทดสอบอะเป็นคนที่โกหกเก่งมาก
เนียนมาก ถูกต้องจิตแข็งถ้าจิตใจหนักแน่นจริงๆเนี่ยคุมควบคุมปฏิกิริยาร่างกายได้ จิตแข็ง
หรืออาจจะแบบหลอกตัวเองไปด้วยจนตัวเองเชื่อว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงได้
เครื่องจับเท็จก็อาจจะถูกหลอกได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ
คำถามกับเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่จะต้องใช้เทคนิคและความเชี่ยวชาญในการถามคำถาม
เพื่อจะขุดหรือเพื่อที่จะดึงล้วงเอาสิ่งที่มันเป็นความจริงหรือความเท็จนั้นออกมาให้ได้
ซึ่งถ้าถามถึงคดีดังที่มีการใช้เครื่องจับเท็จนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องรู้จักคดีนี้
ลอตเตอรี่สามสิบล้าน ครูปีชากับหมวดจรูนเข้าเครื่องจับเท็จ อ๋อครูปีชา อ๋อใช่ใช่
เคยมีข่าวว่าเคยเอาพวกพยานคนสำคัญต่างไปเข้าเครื่องจับ
ใช่นั่นแหละก็เอามาใช้แบบนั้นเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นทางคดีในบ้านเรามีนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะ

เพียงแต่ว่าสิ่งต่างที่มันจะออกมาจากการเข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะเอาไปประกอบสำนวนคดีเนี่ย จะใช้เป็นประโยชน์กับสำนวนคดีได้มากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเอง
คืออาจจะเอาไปเพิ่มน้ำหนักในทางด้านใดด้านหนึ่ง
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอันนี้โกหกแน่นอนอันนี้ไม่ได้โกหกแน่นอนแบบนั้นน่ะนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านด้วยนะฮะว่าท่านจะรับฟังมากน้อยขนาดไหน
ถ้าเกิดขึ้นสู่คดีในชั้นศาลแล้วมีตรงนี้เป็นหลักฐานเข้ามาประกอบนะครับ

ท่านผู้ชมครับ ถ้านับถึงวันนี้เนี่ย ถ้าเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
ที่บ้านกกอกนะฮะเด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ วันนี้สองร้อยสิบสามวันแล้วนะฮะ สองร้อยสิบสามวันแห่งคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ อืมค่ะ
ไปดูบรรยากาศหน่อยนี่ฮะนี่คือบ้านของน้องชมพู่ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร
นี่บ้านของน้องชมพู่นะฮะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นะฮะบ้านของน้องชมพู่นะครับบรรยากาศบ้านกกอกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะแปดเดือนได้อะนะครับ จากหมู่บ้านที่ไม่มีใครโอ้โห คือแทบไม่มีใครรู้จักเลยอะ สุดท้อืมายกลายเป็นข่าวดังฮะ วันนี้บ้านน้องชมพู่ก็มีกล้องวงจรปิดนะ ตอนนั้นก็มีข่าวกันนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่มาตกมาติดให้นะครับ คุณแม่น้อง
ชมพู่เองเนี่ยแน่นอนว่าก่อนหน้านี้อาชีพหลักนะครับ ก็ทำสวนทำไร่ ทำนาสวนยางพารานะครับ ตอนนี้ก็มีอาชีพเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เป็นแม่ค้าขายของในหมู่บ้านเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ขายออนไลน์ด้วยนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมคค่ะ วร นี่คือคุณแม่น้องชมพู่นะครับ คุณแม่สาวิตรีวงศรีชานะครับ บรรยากาศที่บ้านแม่น้องชมพู่วันนี้เราก็ไปดูมานะครับ
บอกว่าบรรยากาศที่บ้านทุกวันนี้มันก็ถ้าจะถามว่าปกติไหมมันก็ปกตินั่นแหละก็คือเดี๋ยวนี้ความปกติใหม่ก็คือก็จะมีการขายเสื้อผ้าทางไลฟ์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับแม่น้องชมพู่บ้านกกอกนะฮะที่เป็นเพจเฟซบุ๊กนะฮะขายเสื้อผ้าขายของเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับแม่ก็จะขายทุกวันนะครับ
ก็ได้ลองเปลี่ยนมาไลฟ์ขายของดูนะครับแต่ก็ไม่ได้ทิ้งงานอาชีพหลักที่ทำอยู่นะฮะ
กรีดยางพาราปลูกมันสำปะหลัง ทำนาก็ต้องต่อสู้ชีวิตกันไป
ส่วนเรื่องคดีความก็ยังมีความหวังทุกวัน
แล้วก็ขอขอบคุณตำรวจ ที่ไม่ทิ้ง คดีของลูกสาวนะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่า ตัวเองกับสามีเนี่ย เข้ามากรุงเทพจริง
ความจริงก็คือมาพื้นที่ปฐุมธานีนะมาที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับ
ก็มาให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำแล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จ
แล้วก็เพิ่งกลับถึงบ้านวันนี้นี่แหละเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
หลังจากกลับมาจากการเข้าเครื่องจับเท็จที่กรุงเทพก็ไม่ได้กังวลอะไร
ก็ต้องขอบคุณตำรวจที่ยังไม่ทิ้งคดีทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปตามขั้นตอนที่ตำรวจบอก
และยังคงมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าอีกไม่นานคงมีหลักฐานที่สามารถจับคนร้ายได้
เธอยืนยันว่าน้องชมพู่ลูกสาว ไม่มีทางเดินหลงขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟได้เองแน่
ต้องมีคนทำร้ายหรือว่าพาขึ้นไปอย่างแน่นอน
หากถามว่าของขวัญปีใหม่ปีนี้ที่อยากได้มากที่สุดคืออะไร
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็คืออยากให้ตำรวจจับคนที่ทำร้ายลูกสาวให้ได้ภายในปีนี้
นี่นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่คือของขวัญปีใหม่ที่แม่น้องชมพู่บอกว่าอยากได้

คุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเราขึ้นภาพมุมจอเอาไว้ให้นะคะ
ณตอนนี้สถานการณ์ที่กองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตั้งแต่บ่ายสามโมงจนตอนนี้สองทุ่มห้าสิบนาทีห้าชั่วโมงห้าสิบนาทีแล้ว

ลุงพลเนี่ยคือคนที่ถูกสอบอยู่แล้วก็ยังไม่เดินออกมาจากห้อง
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวเราเกาะติดอยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ไปพูดคุยกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างราย
มาทางโทรศัพท์นะคะคุณกิติศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นครับ สวัสดีครับ คุณพี่อุ๋ยครับผม ค่ะ
คือบรรยากาศล่าสุดณตอนนี้นะครับที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนะครับก็
เมื่อกี้ก็เกิดเหตุเหมือนกับชุลมุนนิดหน่อยครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือทางตำรวจเนี่ยก็คือจะมาเอารถ ออกจากสำนักงาน
ซึ่งแต่ออกไม่ได้เพราะว่าทางยูทูบเบอร์ที่เขามาเฝ้าติดตามลุงพลกันอยู่ที่เนี่ยครับผม
ก็คือเขาอยากจะเห็นหน้าลุงพลหรือว่าป้าแตนก่อนที่ว่า
เพราะเขากังวลว่าลุงพลกับป้าแตนจะไม่ได้ออกมา
ก็เลยแบบว่าเขาก็เลยไม่ได้เอารถเนี่ยที่มาจอดขวางทางเนี่ยออก
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตำรวจก็เดินกลับเข้าไปในสำนักงานแล้ว
ซึ่งตอนนี้มันผ่านมาประมาณเกือบสิบชั่วโมงครับที่ลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ไปเข้าสู่กระบวนการเครื่องจับเท็จนะครับผม
ครับ คือถ้าดูจากเวลาที่มาถึงคือเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีใช่ไหมฮะ
แล้วก็สิบโมงกว่าก็เข้าสู่ตัวสำนักงาน ครับผม
ถ้าตามรายงานก็คือเข้าสู่ กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จเข้าเครื่องมือต่างเนี่ยป้าแตนเข้าไปก่อน
ยังไม่ได้ออกมา ใช่ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็คือทางทนายรัชพลเนี่ย
ซึ่งมาเกาะติดเรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็ต้องการที่แบบว่าจะพูดคุยกับลุงพล
ก็พยายามติดต่อโทรศัพท์ไปแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ทั้งกับลุงพลและป้าแตนครับ
หนึ่งเนี่ยครับผมก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแนวโน้มไปทางด้านไหน
เพราะทางยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนรถออกให้กับทางตำรวจ
เพื่อเปิดทางให้รถออกมา
หมายถึงว่าเขากลัวว่าตำรวจจะไม่ปล่อยลุงพลป้าแตนออกมาอย่างนี้หรอ

แล้วก็คือเขากลัวอีกอย่างคือเขาบอกว่ากลัวว่าตำรวจเนี่ยจะพาลุงพลป้าแตนไปที่ไหน
เพราะว่าทางเขาก็คือต้องการที่จะเห็นแล้วก็พูดคุยอะไรแบบนี้กับทางลุงพลป้าแตนก่อนนะครับผม
ครับแต่ว่าวันนี้ที่คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ออกมาชี้แจงขั้นตอนต่างในกระบวนการวันนี้เนี่ย
ตำรวจก็ยืนยันใช่ไหมฮะว่าอันนี้เป็นแค่เป็นหนึ่งในกระบวนการ
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครยังไม่ได้ตั้งข้อหาใครในคดีของน้องชมพู่
ใช่ครับผมใช่ครับซึ่งทางรองผู้การนะครับรองรองรองผู้การพิสูจน์หลักฐานหนึ่งนะครับ
ท่านก็บอกว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไม่ได้มีแบบว่าอาการแบบว่าวิตกกังวลอะไรเลยครับผม

ก็ดูแบบสบายอะไรแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตามขั้นตอนก็คงจะเป็นกระบวนการอะไรยังไม่เสร็จคงไม่ได้ว่าโอ้โหจะมีการไปกักตัวควบคุมตัวอะไร
คือตรงนั้นมันยังไปไม่ถึงตรงนั้นในแง่ของทางคดีความอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะผลผลผลของการเข้าสู่กระบวนการเครื่องจับเท็จเนี่ยมันต้องรอสามสิบวันผลมันถึงจะออกอะครับผม
ครับอ่าอ่าก็ยังไงถ้าออกมาเมื่อไหร่ก็รายงานเข้ามาแล้วกันนะครับ ได้ครับได้ได้ครับผม อ่าขอบคุณครับคุณกิติศักดิ์ครับ
ก็คือถ้าลุงพลป้าแตนยังไม่ออกมาคุณกิติศักดิ์ของเราก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันค่ะอยู่ตรงนั้นเกาะติดให้คุณผู้ชมนี่แหละ
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะอย่างที่บอกไปว่าการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ชี้ชัดว่าใครเป็นคนโกหกพูดจริงพูดเท็จหรือเป็นฆาตกรหรือเปล่าแต่จะเอามาประกอบสำนวนคดี
ครับ เราไปคุยกับรองแต้มนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่า
แล้วน้ำหนักของ หลักฐานเรื่องของไอ้เรื่องการเข้าเครื่องจับเท็จเนี้ยมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในสำนวนคดีที่จะเกิดขึ้น
รองแต้มก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคดีคดีหนึ่งนี่นะตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้มันจะต้องมีหลักฐานสำคัญสี่อย่างด้วยกัน
อย่างแรกก็คือพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ อย่างที่สองคือพยานวัตถุ อย่างที่สามก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ครับ
และอย่างที่สี่ก็คือพยานแวดล้อม ซึ่งเครื่องจับเท็จเนี่ยอยู่ในส่วนของพยานแวดล้อมที่ตำรวจจะใช้เป็นเทคนิคในการสอบสวนบุคคลนะคะ
อย่างในกรณีคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะที่ตำรวจเอาเครื่องจับเท็จมาใช้เนี่ยส่วนตัวรองแต้มบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นของคดีน้องชมพู่มาจนถึงวันนี้สองร้อยสิบสามวันเนี่ย
ตำรวจทำงานมาตลอดพยายามรวบรวมหลักฐานที่จะสามารถหาได้มาตลอดแต่ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายตัวจริงได้อาจจะยังขัดขาดหลักฐานบางอย่างเลยทำให้เครื่องจับเท็จต้องเข้ามาเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะเอามาประกอบเพื่อยืนยันหลักฐานอื่นๆอย่างที่เราเล่าหลักการการทำงานของเครื่องจับเท็จไปแล้วนะคะว่ามันจะดูปฏิ

ว่าไม่เคยใช้เลยนะ เพราะว่าหลักฐานจากเครื่องจับเท็จเป็นหลักฐานที่ไม่สามารถใช้ในชั้นศาลได้และอัยการส่วนใหญ่มักจะดูเอกสารประกอบสำนวนทางคดีไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุหรือว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ครับ
ไอ้เครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็ไปขึ้นอยู่กับคนที่จะตั้งคำถาม ใช่ไหมถ้าไปตั้งคำถามและไอ้คนที่ตอบเนี่ยมันตอบโกหก หรือไม่มั่นใจเนี่ยหัวใจมันเต้นหรืออะไรมันเต้นเนี่ย มันก็จะขึ้นได้ ทั้งๆที่บางครั้งก็ไม่ได้ทำนะ ใช่ไหมฮะแต่ถามว่ามันเป็นขบวนการต้องทำให้ครบในการสืบสวนสอบสวนตามหลัก ตามกฎ
หมายเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นแต่ถ้าตามเป็นหลักทางการเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันถือว่าก็มีความจำเป็นเพราะมันสามารถจะเอาหลักฐานบางอย่างเนี่ย ไปประกอบกับหลักฐานอื่นได้ อย่างเช่นตอนนี้ เขายังจับกุมอะไรไม่ได้ทั้งทั้งที่หลักฐานบางทีอาจจะมีหลักฐานอื่นแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามาเครื่องจับเท็จแล้ว
ที บางอย่างเนี่ยมันจะเอาไปเจือสมหรือเอาไปประกอบกับหลักฐานอื่นได้ เพื่อจะให้บ่งชี้ได้ อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นประโยชน์ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่ บ้านกกอกนะฮะที่ มุกดาหารนะฮะหมู่บ้านของน้องชมพู่นะครับได้คุยกับ คุณตาชาญแล้ว
คุณยายสมควรหลาโพนะครับตากับยายของน้องชมพู่นะฮะนี่ฮะคุณนฤทธบุญนิ่มก็ไปนั่งคุยด้วย
อากาศยังหนาวอยู่นะ เนี่ยเย็นๆค่ำๆต้องผิงไฟกันเนี่ย ค่ะ
คุณตาชาญก็ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับคือคุณตากับคุณยายของน้องชมพู่เนี่ย
ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีความหวังว่าคดีของหลานสาว
จะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นโดยเร็ว
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเห็นตำรวจอยู่ในพื้นที่อยู่นะ
ยังทำงานสืบสวนนะครับในการหาข้อมูลคดีของหลานสาวตลอดเวลา
ส่วนเรื่องที่จะเป็นลุงพลที่เป็นลูกเขยหรือว่าป้าแตนลูกสาวคนโต
หรือว่าพี่น้องลูกคนอื่นต้องเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
เรื่องนี้มองว่าเป็นเรื่องที่ดีทุกคนจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์หรือไม่
คนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้ว
แล้วก็หวังว่าหลานสาวจะช่วยโดนบันดาลให้ตำรวจหาหลักฐานมัดตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
จนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะสองร้อยกว่าวันแล้วนะครับคดีของหลานสาว
ตาชาญบอกว่า แม่ของน้องชมพู่ก็คือลูกสาวคนนึงนี่แหละ กับป้าแตนเมียลุงพลก็คือลูกสาวอีกคนนึง อืม
จนถึงวันนี้เขายังไม่คุยกันเลยนะฮะ ก็คงจะรอจนกว่าคดีจะคลี่คลายแล้วมั้งค่ะ
กว่าลูกสาวสองคนนี้ถึงจะคุยกันได้แต่ทุกวันนี้ตาชาญก็พยายามเป็นคนกลาง
ในการทำให้สองคนนี้คุยกันอยู่เพราะยังไงสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน
คือคนผิด ถ้าคนไม่ผิดก็ไม่เป็นไรเราก็ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่นะแต่เขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้หนี
ตำรวจ ตาขอฝาก หลานนี่แหละที่บันดลบันดาลใจให้เจ้าที่ตำรวจต้องจับคนร้ายให้ได้แต่อย่าจับแพะ
ให้จับคนที่ทำน้องจริงๆนะ ขอวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบ้านกกอกจงบันดลบันดาลให้ตำรวจจับได้เร็วๆ
ดีใจนะ เราจะอะไรสะอาดไงเออบางคนเขาคิดว่า ยายฆ่าตาฆ่าแม่น้องชมพู่ฆ่าลูก ก็ไปให้มันสะอาด
ตำรวจเขาไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้งอุ่นใจอยู่ เห็นทุกวัน ยังเห็นทุกวันอยู่
ยายฝันถึงหลานบ้างไหม อืม ไม่ไม่ฝันเลย สงสัยชมพู่มันไปดีแล้ว
คิดว่าน้องไปดีแล้ว ใช่ไหมครับ ใช่ แต่หนาวหนาวก็ หนาว
น้าก็อยากเอาเสื้อผ้าไปให้อยู่ ที่ที่ท่านั่นแหละ ให้ที่ไหน
ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลน่ะนะคะ ก็พอเจ้าของบ้านไม่อยู่
บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะคึกคักเท่าที่ควรเท่าไหร่
ได้รับความยุติธรรมในการทำคดีครั้งนี้
เพราะทุกคนต่างมั่นใจนะคะว่าการเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้

แล้วก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวทั้งสองคนอยู่ว่าไม่ใช่คนร้าย
เหมือนทองพัวชาวบ้านกกตูมก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่า

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองคนทั้งประเทศ
ก็รอความจริงอยู่ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นำตัวลุงพลเข้าเครื่องจับเท็จก็น่าจะช่วยในทางคดีได้ระดับหนึ่ง
แต่ส่วนตัวยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ของลุงพลเหมือนเดิม
เพราะเท่าที่รู้จักกันก็คือเป็นคนตรงไปตรงมา
ตอนนี้ก็แค่รอฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
ที่ทำคดีอย่างต่อเนื่องและหวังว่าความจริงจะปรากฏในไม่ช้าค่ะ
บ้านนี่ก็เห็นดีน้ำอยู่ในเมื่อในเมื่อทางการเห็นแน่นั่นนะครับ แต่ว่าอันอันลุงพลมั่นใจน้ำลุงพลเจ้าไหนมั่นใจ เพราะว่าเราเป็นคนซื้อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซื้อ ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะที่ไหนเนี่ย บ้านลุงพลนะฮะ คือไม่ได้มีแค่ตัวบ้าน เออมันไม่คุ้นตาแล้วนะ
ที่ว่าตอนนั้นมีคนสร้างใหม่ให้ใช่ไหมเศรษฐีใจดี
ที่สร้างใหม่ก็คือเป็นบ้านหนึ่งหลังอะ ตอนนี้กำลังสร้างพญานาคด้วย มีลาน อะไร
ญานาคมีเนี่ยฮะ นี่นี่นี่ อันนี้คืออะไรคะ กำลังสร้างพญานาคอยู่ คือก่อน พญานาคหน้าบ้านเหรอคะ
อันนี้ที่เคยมีข่าวว่าลุงพลกับป้าแตนไปเจอรู้สึกจะ

ก็จะเลยสร้างรูปปั้นพญานาคอยู่
ลานบ้านลุงพลนี่แหละตอนนั้นก็มีการเปิดรับเงินบริจาคกันอะ

แต่บางคนก็ไปบอกโอ้โหเพราะว่าเนี่ยจะสร้างพญานาคอะไรหรือเปล่า
ตั้งแต่นั้นเนี่ยเห็นมีแต่ปัญหา
คอนเวิร์ตแยกทางกับพี่อุ๊บกับหมอปลากับภรรยาหมอปลาอะไร
นี่นี่ลานหน้าบ้านลุงพลเหรอคะเนี่ย
นี่แกไปไหว้วันก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมาเข้าปฐุมธานีเนี่ย
แล้วก็มาเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย

ก็ไปไหว้อยู่วันนั้นนะฮะ

โอ้นี่หน้าบ้านนะเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยนะ

ก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือความสัมพันธ์ด้วย

กับคุณอุ๊บวิริยะกับลุงพล
ก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยฮะ

เขาก็ไม่ได้ทำอะไร หลายอย่างร่วมกันแล้วนะครับ

หมอปลามือปราบสัมภเวษี

เรื่องลุงพลเข้าเครื่องจับเท็จลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
หมอปลาบอกว่าจนถึงวันนี้ก็ยังเชื่อมั่นนะ

คงไม่ได้ทำอะไรน้องชมพู่หรอก
แต่ถ้าสุดท้ายหวยมาออกที่ลุงพลจริง

แล้วก็คงไม่ไปประกันตัวอะไรให้กับลุงพล
เหมือนกับที่เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้อีกแล้วนะ แต่เหตุการณ์ต่างๆก็ไม่ขอพูดถึง ส่วนถามว่าการเข้าเครื่องจับเท็จครั้งนี้จะทำให้คดีของน้องชมพู่คลี่คลายได้หรือไม่หมอปลา
ว่าการเข้าเครื่องจับเท็จมันก็คงคือแค่เข้าเครื่องจับเท็จ เพราะ
คนที่พูดเท็จเนี่ยในคดีน้องชมพู่เนี่ยหมอปลาบอกว่า เขาก็พูด
เท็จมาตั้งแต่ต้นแล้วมันสองร้อยกว่าวันแล้วที่เขาพูดเท็จมา
เข้าเครื่องจับเท็จตอนนี้เนี่ย ระดับการเต้นของหัวใจเนี่ยมัน
จะเต้นหรืออะไรประมาณอย่างเนี้ยที่หมอปลามองนะฮะคือคนที่เขา
คือมีเวลาให้ฝึกซ้อมโกหกอย่างนี้เหรอคะ?
เผลอเข้าเครื่องจับเท็จเหมือนที่รองแต้มบอก

แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เห็นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่หมอปลาบอก
ถึงตัวนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าลุงไม่ได้ทำนะฮะ
แต่ถ้าหวยออกมาที่ลุงพลเราก็เคยพูดไปได้ระยะหนึ่งแล้วว่า
เราคงไม่ไปก้าวล่วงในการที่จะไปประกันตัวอะไรลุงพลอีกแล้ว
ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาก็พร้อมใจกันโกหก
เพราะถ้าเขาพูดความจริงกันเมื่อไหร่เนี่ย
คดีนี้มันไม่เหนื่อยเจ้าหน้าที่
มันไม่ต้องเหนื่อยถึงต้องมีการเข้าเครื่องกระบวนการจับเท็จ

แต่ทุกคนปกปิดซึ่งกันและกันอยู่อะครับ
ผมก็คิดว่าเครื่องจับเท็จก็แค่นั้นแหละครับ
เพราะเขาต้องการพูดเท็จมาตั้งแต่เริ่มคดีครับ

คือและอีกอย่างผมมองดูว่า มันผ่านไปสองร้อยสี่สิบสองวัน

ซึ่งระระดับการเต้นของหัวใจเนี่ย
ผมคิดว่าเขาคงจะเตรียมการมีเวลาเตรียมการมาดีอยู่แล้ว
เขาคงจะต้องมีการฝึกซ้อมในคำพูดบางอย่างมาแล้ว
ซึ่งผมมองแล้วเครื่องจับเท็จมาตอนนี้ มันเป็นแค่ว่า
เจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่แค่นั้นแหละครับ

ส่วนคุณอุ๊บวิริยะนะครับคุณอุ๊บวิริยะบอกว่าก็ เคยรักเคยทำงานกับลุงพลมานะ
สุดท้ายถ้าหวยมันออกที่ลุงพลจริงเนี่ย ในใจจริงก็คือก็สงสารนั่นแหละ
คือยังไงซะเคยรักกันโกรธกันเกลียดกันไม่ขอร่วมงานกัน
แต่ถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงที่ต้องกลายเป็นแบบคนที่เป็นหวยออกมาที่ลุงพลอย่างนี้
ก็พร้อมจะให้อภัยกันก็สงสารกันประมาณอย่างนี้นะฮะ
การเข้าเครื่องจับเท็จจะช่วยคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้หรือไม่
พี่อุ๊บวิริยะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ส่วนผลจะออกมาอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่
ตรงนี้ถ้าเกิดเขา ติดต่อใครไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
มันก็ต้องมีโอกาสว่ามีความเคลื่อนไหวมีข้อมูลที่จะนำพาไปสู่กระบวนการยุติธรรม

เราไม่โกรธเคืองใครเราพร้อมให้อภัยซึ่งกันและกันนะ
ที่สุดครับตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนที่หน้าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่คือภาพล่าสุดนะฮะที่ช่างภาพผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

คุณกิติศักดิชาเจริญสุขก็ยังรออยู่
ใช่ตรงนี้ก็มีทั้งสื่อมวลชน รอทำข่าวนะ ครับ
มีทั้งแฟนคลับลุงพลมีทั้งเหล่ายูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลมา ครับ
ทุกคนก็คือรอว่าตกลงแล้วลุงพลกับป้าแตนจะออกมาเมื่อไหร่
ก็คือรอสัมภาษณ์นั่นแหละใช่ไหมก็คงจะสัมภาษณ์ถ้าเกิดว่าได้เจอนะ
เพราะว่าตอนที่เข้ามาตอนเช้าเนี่ยเขาก็มาลงรถอยู่แถวเนี้ย

เจ้าหน้าที่เอารถมารับ แล้วก็เข้าในตัวสำนักงานไปเลยไม่ให้ใคร ได้คุย ใช่
ถ้าออกมาก็อาจจะพาออกมาแถวนี้เพราะว่าเขามีรถมาจอดแถวนี้
ใช่ไหมตอนที่มาเมื่อเช้า ครับ ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเช้าที่มาเนี่ยนะคะ
แตนเขามีการไลฟ์ด้วยนะก่อนที่จะเข้าถึงเขตปฐุมธานี
อ๋อเหรอฮะ ใช่ค่ะก็ไลฟ์ไว้ก็อย่างที่เราบอกไปว่า
ไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไรนี่ไงคะป้าแตนไลฟ์เอาไว้บอกว่า
เดี๋ยววันนี้จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วแล้วก็กำลังจะถึงกรุงเทพแล้วล่ะ
เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการสอบสวนก็จะเป็นเสียงป้าแตนคนเดียว
จะไม่ได้ยินเสียงลุงพล นี่แสดงว่าอยู่บนรถ
ใช่ น่าจะช่วงเช้ามืดเช้ามืด
ใช่ค่ะเพราะว่าฟ้ายังมืดอยู่เลยลุงพลก็คือหลับอยู่

โอเคค่ะ วันนี้เรามีเอ่อ มีที่

ขอบคุณมากๆ

ไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหาที่พักไว้ให้
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ลูกค้า
จ้า ทุกคนเข้ากันหมดแล้วนะคะ คนที่แปดที่เก้า

นี่ฮะแล้วก็มีแวะปั๊มกันด้วยนะครับ
คือทุกวันนี้ลุงพลป้าแตนชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะ

ช่องยูทูปของตัวเองมีคนติดตามเยอะแยะ
แล้วก็มีเหล่ายูทูบเบอร์ที่เขามีช่องต่าง
เขาก็มาเรียกว่ากึ่งจะแทบเป็นเรียลิตี้อะใช่ไหม
ตามติดชีวิตลุงพลป้าแตนอะไรแบบนั้น
มาถ่ายภาพมาอัดคลิปทุกวันแล้วก็เอาไปลงช่องยูทูป
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นอะระหว่างทางเขาก็ ไลฟ์
หรือว่าคุยกับผู้คนของเขาทางช่องต่างที่เขาติดต่อกันอยู่
เดี๋ยวถ้ามีอะไรล่าสุดเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวคุณกิติศักดิ์จะรายงานเข้ามานะฮะ ใช่ค่ะ